ดูอีกหนึ่งเหตุรุนแรงอันนี้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลค่ะ
เขามีการไปตีกันในโรงพยาบาล
เป็นคลิปที่ปรากฏออกมาในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
เขาแชร์กันเป็นกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนเลยยกพวกไปทะเลาะวิวาดกัน
หน้าห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาล
ตำรวจเนี่ยพยายามจะไประงับเหตุแล้วนะคะ
แต่ก็เนี่ยไปดูกันแล้วกันว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไง

โอ้โหนี่นี่โรงพยาบาลจริงใช่ไหมคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าห้องฉุกเฉิน

เป็นกลุ่มวัยรุ่นยกพวกทะเลาะวิวาดกัน
หน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ทำให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแล้วก็ประชาชน

ตกใจอะหนีกันโอละหมาเลยค่ะ
จากนั้นตำรวจก็เรียกกำลังเสริมมาระงับเหตุ
กลุ่มวัยรุ่นก็เลยแตกวงวิ่งหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะในช่วงค่ำ
จากเหตุตีกันขณะเล่นน้ำสงกราน
บริเวณถนนแก้งเคราะห์ชัยภูมิ

ขี่รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์
นับสิบคันเลยตามมาที่โรงพยาบาล

ทำร้ายกันที่หน้าห้องฉุกเฉิน
แพทย์แล้วก็พยาบาลต่างพากันวิ่งหลบหนี
เข้าไปในห้องฉุกเฉินแล้วก็ล็อกประตู
ซึ่งถือว่าเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจมากนะคะ
ฐานตามคลิปในภาพแล้วก็เตรียมออกหมายเรียก

แล้วก็ชายวัยรุ่นกว่าสิบคนที่ร่วมก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดีค่ะ
เดี๋ยวฉันมีอีกคลิปนึงมาให้ดูนะคะ
เป็นเหตุตีกันเหมือนกันในงานสงกรานที่มหาสารคามค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบเลยนะคะ
รุมสกรรมผู้ชายหนึ่งคน
ถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยคนเสื้อสีส้มคนนั้นคือคนที่โดนรุมนะคะ
วัยรุ่นเป็นสิบเลยทั้งเตะทั้งต่อยกลางถนน
จนลากขึ้นไปในร้านหมูกระทะค่ะ

คือผู้หญิงคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยอยู่ในร้านหมูกระทะเนี่ย

คือต้องเอาน้ำมาช่วยดับแบบความร้อนแรง

ให้แยกกันค่ะเพราะเวลามันเปียกมันมองอะไรไม่เห็นไง
น้ำมันบังหน้าหมดก็ต้องพยายามถอยออกมาตั้งหลักกันก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านมุมอร่อยถนนศรีสวัสดิ์ดำเนินนะคะ
ตำบลตลาดจังหวัดมหาสารคาม
ผู้โพสต์บอกว่าสงกรานเดือดเลือดสาด
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนถูกมีดแทงสองแผลค่ะ

อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ตำรวจสภ.บ้านหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปตรวจสอบเหตุยิงกันที่หน้าอาคารโดมอเนกประสงค์
ถนนเทศบาลสองตำบลบ้านหมออำเภอบ้านหมอหลังคนร้ายเนี่ยไปก่อเหตุยิงนายศักดิ์นรินทร์จิตกระสันหรือว่าฉายาบูธถนนใหม่อายุสามสิบห้าปีเป็นขาโจในอำเภอบ้านหมอบาดเจ็บสาหัสนะคะก่อนจะไป

พบคนร้ายสองคนในขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบทะเบียน
ใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดยิงใส่
นายสักกรินขณะมาเที่ยวงานสงกรานต์
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับได้

อนุภาพโยธาเขียวหรือว่าฉายาออฟตีนสะพาน
ซึ่งก็เคยเป็นเพื่อนสนิทกับผู้ตาย
แต่ว่าระยะหลังมีปัญหาขัดกันเรื่องของผลประโยชน์ด้านธุรกิจผิดกฎหมาย
ทำให้ทั้งคู่โกรธแค้นแล้วก็ด่าทอกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
ขณะนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวนายอนุภาคมาสอบปากคำนะคะ
ปิดท้ายกันอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะไปดูกันที่จังหวัดชัยนาท
เมื่อคืนนี้ตำรวจสภเมืองชัยนาธก็รับแจ้งเหตุ
กลุ่มวัยรุ่นยิงกันในงานสงครานที่หน้าร้านเช่าชุดวิวา
บนถนนพรมประเสริฐตำบลในเมืองอำเภอเมืองชัยนาทค่ะ
มีวัยรุ่นบาดเจ็บสี่คนในจำนวนนี้ถูกยิงสองคน
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร ที่เกิดเหตุก็พบหัวกระสุนปืนสองหัว
กระจกร้านเนี่ยเป็นรูกระสุนเลยนะคะ ห่างไปยี่สิบเมตรไปพบปลอกกระสุนปืนลูกซองอยู่หนึ่งปลอก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ จากการสอบสวนก่อนเกิดเหตุกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ย
เขาก็ปักหลักเล่นน้ำสงกรานต์อยู่บริเวณดังกล่าว จู่ๆกลุ่มชายฉกรรจ์ก็ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่กลุ่มผู้บาดเจ็บ
ก่อนจะอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป ตำรวจสันนิษฐานนะคะว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มอริ
ที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนหรือว่าอาจจะไม่พอใจอะไรบางอย่าง
แต่ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด เบื้องต้นผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่ามือยิงก็คือนายคิว
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวมาสอบสวนต่อไปค่ะ